ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ภาพน่าจะทำหน้าที่เล่าเรื่องได้ดีที่
สุดนะพาดหัวข่าวให้คุณผู้ชมก่อนเลย แม่แท้ๆทำร้ายร่างกายลูก
สาวตัวเองวัยห้าขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสภาพเป็นประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะแม่เนี่ยเป็นหญิง
สาวชาวเมียนมาเห็นไหมนี่ลูกสาววัยห้าขวบนะนี่ขนาดเบลอภาพใช่
ค่ะโอ้โห สะบักสะบอมเลยใช่ก๊อฟตาปูดบวมแบบนี้ค่ะ แล้วทั้งตำรวจ แล้วดูตาน้องสิ
สนราชบุรณะทั้งกู้ภัยค่ะลงพื้นที่ไปช่วยน้องตอนที่ไปถึง
ไปช่วยน้องนะคุณรู้ไหมสภาพน้องเนี่ยคือโอ้โหดูไม่จืดเลย
ร้องไห้ด้วยความกลัวแล้วก็ตกใจนะคะ ตำรวจแล้วก็กู้ภัย
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุก็คืออพาร์ทเมนต์ชื่อว่าโอม
แมนชั่นภายในซอยประชาอุทิศยี่สิบเจ็ดแขวงบางมดเขตทุ่ง
ครุกรุงเทพนะคะน้องเนี่ยอายุห้าขวบเท่านั้นเป็นเด็กหญิง
ชาวเมียนมาค่ะ แล้วตำรวจกู้ภัยพยายามที่จะสอบถามน้อง
นะหนูใครเป็นคนทำหนูใครเป็นคนทำหนูตอนแรกน้อง
ไม่ยอมบอกนะสุดท้ายบอกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
กันหน่อยค่ะ ใครเป็นคนนำหนูลูก หนูพูดได้ไหม
ได้ไหมใครเป็นคนทำหนูไหนพูดดังดังให้นะ
ได้ยินหน่อย ใครทำ ใครทำ ไม่ละไม่ละไม่ไม่เล่าละดูเล่าเลย อเม ใครใครเป็นคนนำหนู
แม่ แม่ทำอ๋อแม่ทำไง แม่ทำไงหนูทำอะไรหนู แม่
ตี แม่ตี แล้วแม่ทำไงถึงถึงตีหนูอะ แม่ใช้
ได้ตี ไม่ได้ใช่ตี ไม่ใช่ได้ตีลูก เยอะตั้งหละเยอะตั้งหละเอาใหม่เอาใหม่มาตี
โอ้โห หัวจิตหัวใจนะ แม่แท้ต้องใจแข็งขนาดไหนเหรอถึง
ทำร้ายร่างกายลูกตัวเองได้ขนาดนี้ แค่เราฟังเด็กพูด
เราก็ใจจะขาดแล้วอะ พี่นึกไม่ออกว่าใช้อะไรตีตาถึง
เป็นแบบนี้นอกจากโดนต่อยนี่ผมคิดของผมนะ ต่อย
เข้าไปที่เบ้าตาน่ะมันถึงปูดแบบนี้ แล้วทำลูก
ทำไมเนี่ยฮะนั่นสิจะลงโทษเหรอแรงไปไหมอะ
การลงโทษเนี่ยมันมีเส้นบางกั้นอยู่นะคะระหว่างการ
ลงโทษกับการทำร้ายร่างกายถึงขนาดนี้นะคะก็เดี๋ยวเป็น
หน้าที่ของตำรวจนะฮะ ผู้เป็นพ่อเรามีโอกาสไปพูด
คุยเหมือนกันชื่อว่าโซมินไนชาวเมียนมาวัยสามสิบสี่ปีคนนี้ค่ะ
โซบอกว่าตนเองทำงานที่โรงงานสกรีนเสื้อย่านประชาอุทิศ
เดือนก่อนไปรับภรรยาของตัวเองชื่อว่าซินมาโซอายุยี่สิบแปดปี
ไปรับมาพร้อมกับลูกสาวสองคน
คนโตก็คือน้องคนนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกาย

ส่วนคนเล็กชื่อว่าน้องฟ้าอายุหกเดือนค่ะ
ไปรับมาจากเมียนมามาอยู่ด้วยกันที่แมนชั่นแห่งนี้นะคะ
โดยให้ภรรยาเลี้ยงลูกสาวสองคนอยู่ในห้องเช่า

โรงงานมีการลดจำนวนพนักงานลงเพราะพิษเศรษฐกิจ
ตนก็เลยกลายเป็นคนตกงานทำให้ภรรยาเกิดอาการเครียด
เริ่มทำร้ายลูกค่ะ

ตอนนั้นตนก็ไปห้ามนะคะนายโซมินนายบอกแบบนี้นะคะ
แล้ววันนี้ก็คือวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ตนกลับจากละหมาดที่สุเหล่าพอมาถึงแมนชั่น
ก็พบว่าลูกสาวคนโตถูกภรรยาทำร้ายร่างกาย

ส่วนลูกสาวคนเล็กภรรยาพาหอบหนีไปด้วย
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมนะ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วเด็กหญิงดาวเนี่ย

ก็พยายามไปถามน้องว่าน้องไปโดนอะไรมา
น้องไม่เคยบอกเลยนะว่าไปโดนอะไรมา

แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าจากการสังเกตพฤติกรรมของน้องดาวเนี่ย
น้องเป็นเด็กฉลาดนะเป็นเด็กขยัน

โอ้โห แล้วไม่คิดเลยนะว่าคนเป็นแม่แท้จะทำร้ายร่างกาย
ลูกได้ลงคอหนักหนาสาหัสถึงเพียงนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามแม่

ก็เกรงว่าน้องอายุหกเดือนที่แม่พาหอบหนีไปด้วย
จะได้รับการถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้หรือเปล่า
ส่วนเรื่องคดีตอนนี้ยังไม่สรุปอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามแม่แล้วก็สอบปากคำด้วยนะคะ
มันปมมันเป็นปมในใจของเด็กไปตลอดชีวิตเลยนะ